เขตเทศบาลเมืองสระบุรีซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงชั้นล่างเป็นห้องนอนนะครับ
พบศพนางสมจินตนากองโฉมอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนมีผ้าห่มคลุมร่างเอาไว้
ตามร่างกายที่ใบหน้าบวมเขียวช้ำปากแตก
โดยมีนายวิสุทธิชัยมีประทีบหรือว่าจ่าแดงอายุหกสิบปี
เป็นสามีนี่แหละครับอดีตทหารนอกราชการนะครับ
อยู่ข้างผู้ตายนะฮะนอนอยู่ข้างผู้ตาย
อยู่ในอาการเมาเชียวนี่แหละครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
ตำรวจจึงคุมตัวไปที่โรงพักนะครับเพื่อรอให้สั่งเมาก่อน
แล้วจะสอบปากคำภายหลัง มาฟังน้องสาวผู้ตายก่อน
เล่าบอกว่าพี่สาวอยู่กินกับจ่าแดงมาได้สองปีแล้วล่ะ
ปกติพี่สาวกับจ่าแดงเนี่ยเย็นมาก็ชอบดื่มเหล้านั่งดื่มเหล้ากัน
แต่พอเริ่มต่างคนต่างเมาก็มักจะมีเรื่องตบตีกันเป็นประจำ
พี่สาวจะเสียชีวิตเนี่ยเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยนะครับ
พี่สาวหายไปบ้านปิดน้องก็นึกว่าสงสัยไปธุระ
ธุระก็ไม่ได้สงสัยอะไรกระทั่งช่วงค่ำเอ๊ะทำไมไม่เห็นพี่สาวออกมาเดินหน้าบ้าน
จึงเข้าไปดูในบ้าน เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าพี่เขยยังเมาไม่ส่างครับ
กอดศพพี่สาวอยู่ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ด้านพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าเสียใจเหลือเกินที่ลูกสาวต้องมาจบชีวิตแบบนี้
ปกติลูกเขยเนี่ยกินเหล้าเมาทั้งวันทั้งคืนนะครับ
แล้วก็ทำร้ายลูกสาวเป็นประจำอยู่แล้วเจ็บช้ำอยู่แล้ว
ก็เคยต่อว่าลูกเขยไปแต่ก็ถูกลูกเขยด่าสวนกลับมาครับแล้วขู่จะทำร้ายด้วย ช่วงบ่ายหลังสั่งเมาครับสั่งเมาเอาจ่าแดงว่าไง จ่าแดงเนี่ยให้การกับอืม
พนักงานสอบสวนบอกว่าดื่มเหล้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากับเพื่อนแล้วก็ภรรยาด้วยรวมสามคนเหล้าหมดไปสามขวดที่ร้านข้างบ้านเนี่ยนะฮะ
ตกเย็นมาเขากับภรรยาก็กลับเข้าบ้านเขาหิวครับก็เลยถามภรรยาว่า
ทำไมไม่ซื้อข้าวซื้อปลามากินบ้างอะ แล้วก็มีปากเสียงกันครับ
ก็กินเหล้าอยู่ด้วยกันเมื่อกี้นะฮะเขาก็เลยผลักภรรยาล้มลงที่พื้นปูนในห้อง
แล้วก็แน่นิ่งไป เขาเข้าใจว่าภรรยาหลับจึงอุ้มไปนอนบนเตียงนอนนะครับ

ข่าวนี้คุณผู้ชมฝ่ายภรรยาสุภาพสตรีก็อาจจะขึ้นสักหน่อย

แล้วก็ขอฝากความผิดนี้นะฮะ
เตือนใจอุทาหรณ์นักดื่มนะครับ
อย่าดื่มเกินจนขาดสติครับ